เอาคุณขามาที่ผลสำรวจของเราค่ะ
เราเปิดให้โหวตกันนะคะสำหรับสามีแห่งชาติ
แต่ว่าเป็นรุ่นอบอุ่นนะคะคุณ

ว่าใครนั้นจะครองแชมป์ค่ะคุณ
แต่เหมาะกับชื่อรุ่นจริงนะทุกคนเลย
ก็ดูแต่ละท่านสิคะก็อบอุ่นจริง
ผลปรากฏว่าคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างติ๊กเจษฎาพรผลดีเนี่ย
ครองแชมป์ไปด้วยจำนวนผลโหวต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันดับที่สองก้องสหรัฐคะแนนโหวต ยี่สิบหก
ไล่ตามมาติดเลยค่ะกันด้วย
คุณพ่อลูกสองเคนธีรเดชด้วยผลโหวต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็ผู้พันเบิร์ตค่ะมาวินอันดับที่สี่นะคะ

ก็เข้ามาในอันดับที่ห้าจากคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
แล้วคุณคะ แล้วก็หนึ่งในห้าหนุ่มหล่อลุคอบอุ่นเนี่ย
ที่สาวยกให้เป็นสามีแห่งชาติอย่างป้องนวัด
ก็ดูแล้วก็ติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะคุณ
และที่สำคัญติดตามผลงานของตัวเองด้วยว่าได้ที่เท่าไหร่นะคะ
เจ้าตัวโพสต์ภาพที่ติดโผล่ค่ะ
เพราะว่ามีคำถามเออว่ามีคำถามข้างล่างไงว่า

อะคนในวงการบันเทิงรุ่นน้องก็เลยมาตอบนะคะ
ไปดูกันซิว่ามีใครแซวบ้างนะคะ
เข้าข่ายรุ่นใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้ค่ะคุณ
บางคนก็บอกว่าอบอุ่นก็หมายถึงอาวุโสหรือเปล่าคะพี่ป้อง
แต่ว่าคอมเมนต์ของคุณนิววงศกรบอกว่าแปลว่าอบอุ่นค่ะพี่

เจเจพิพัฒน์ค่ะแซวว่าก็แปลว่ากล้ามแน่น
ก็ดูอบอุ่นไงกล้ามแน่นมากอดอะไรอย่างนี้เปล่าค่ะคุณ
ขณะที่เจ้าของตำแหน่งนะคะก็มีการตอบกลับเพื่อนที่มาคอมเมนต์แซวว่า
เป็นรุ่นใหญ่แบบน่ารักน่าชังนะคะว่า
เขาเด็กสุดในแก๊งนะ

เป็นข้อมูลของคุณป้องนวัดนะคะคุณ

กรกฎาคมนี้พี่ป้องก็จะ สามสิบเก้า ปีแล้วนะคะพี่
พี่ป้องก็จะเกินรุ่นอบอุ่นแล้วนะคะ จะใกล้เลขสี่แล้ว ค่ะพี่
แต่ว่าเอาเถอะสาวนะคะทั้งสาวไทยสาวจีน
กรี๊ดกันสนั่นเมืองเลยคุณ
ใช่ค่ะก็ดูอบอุ่นทั้งห้าท่านจริงเลยนะคะ

เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีการโหวตแบบไหนอีก
คุณผู้ชมต้องรอติดตามแล้วก็ร่วมสนุกกันไปกับเราด้วยนะคะ